ต่อกันที่เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
วันนี้เกิดเหตุการณ์เพื่อนร่วมงานครับซึ่งเป็นพนักงานขายรถยนต์ในโชว์รูมแห่งหนึ่ง
ระหว่างที่มีการประชุมงานกันอยู่นั้นเกิดมีปากเสียงกันค่อนข้างจะรุนแรงมากทีเดียวครับ
มีหนึ่งในนั้นควักปืนออกมายิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสอง
ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มได้ระหว่างพยายามหลบหนีไปจังหวัดราชบุรี
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องประชุมเล็กของโชว์รูมรถแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
เผยให้เห็นเหตุการณ์สุดระทึกท่ามกลางวงประชุมกว่าสิบคน
โดยให้สังเกตภาพมุมขวาคือชายเสื้อดำคือนายสุพัฒน์เสื้อแดงคือนายหฤษเสื้อขาวคือนายธรรม
มีเรื่องราวทะเลาะกันอยู่ภายในห้อง
ตามรายงานข่าวบอกว่าชายเสื้อดำจะเข้าไปเคลียร์ปัญหากับชายเสื้อขาวก่อน
แต่ชายเสื้อแดงที่อยู่ตรงกลางกลับเข้าไปห้าม
ซึ่งชายเสื้อแดงที่เข้าไปห้ามนั้นก็เคยมีปัญหากับชายเสื้อดำมาก่อนหน้านี้เช่นกัน
พอเข้าไปห้ามแล้วจึงมีปากเสียงบานปลายจนนำไปสู่การทะเลาะชกต่อยกันตามภาพ
โดยเหตุการณ์เป็นไปอย่างชุลมุนพอสมควร
แม้เพื่อนๆจะพยายามเข้าไปห้ามแล้วแต่สุดท้ายชายเสื้อดำก็ควักปืนที่พกมาในกระเป๋า
เจาะยิงชายเสื้อแดงที่เป็นอลิกันจนล้มลงไปกองกับพื้น
แม้จะยิงจนชายเสื้อแดงล้มลงไปแล้ว
ชายเสื้อดำก็ยังมากระทืบเข้าที่ใบหน้าของชายเสื้อแดงอีกครั้ง
แล้วค่อยเดินออกจากห้องไปอย่างเลือดเย็น
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ถูกยิงทั้งหมดสามคน
คนแรกคือนายฮาริสคิดดีอายุ สี่สิบสี่ ปี
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายถูกยิงสี่นัดเสียชีวิต
คนที่สองและคนที่สามโดนลูกหลงคือนายสมชายพงประพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ตำแหน่งที่ปรึกษาการขายถูกยิงกระสุนฉลับเข้าที่ขาขวา
และนายธาดินพิมพ์ศรีกรรมอายุ สี่สิบสาม ปี
ตำแหน่งที่ปรึกษาการขายถูกยิงกระสุนฉลับเข้าที่ก้นกบ
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นคือนายสุพัฒน์สุขพันธ์อายุ สี่สิบสาม ปี
ตำแหน่งที่ปรึกษาการขายถูกตำรวจตามรวบตัวไว้ได้
ขณะขับรถกระบะป้ายแดงหนีไป
ไปจอดไว้ที่บ้านก่อนเปลี่ยนรถเป็นรถกระบะป้ายแดง
พร้อมนำอาวุธปืนที่เก็บสะสมหลายกระบอก
นำขึ้นรถมาด้วยเพราะกลัวตำรวจจะเข้าไปค้นที่บ้าน
ด้านแฟนสาวของผู้ตายเปิดเผยว่า
ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ก่อเหตุเคยมาพูดข่มขู่แฟนว่ามึงไม่ตายดีหรอก
และมีปัญหามองหน้ากันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
โดยยืนยันว่าไม่ใช่ประเด็นการแย่งลูกค้าอย่างแน่นอน
และมั่นใจว่าที่เขาพกปืนมานั้นเจตนามายิงแฟนเธอแน่ๆ

ก็คือแฟนเรามาบอกว่ามองหน้ากัน
แล้วเขาก็เหมือนว่าชี้หน้าว่ามึงไม่ตายดีหรอก
แล้ววันนี้ที่เขามาคือเขาพกปืนมาคือเขาตั้งใจมายิงเลย
เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วเรื่องลูกค้าชนกัน
ค่ะแล้วก็ไม่พูดกันมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็เพิ่งมามองหน้ากันเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องลูกค้าไม่เกี่ยวกับเรื่องแย่งรถเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่เขาแบบเคยมีอะไรกันมาแล้วแล้วก็มามองหน้ากันอีก

พี่ก้อยอยู่ในห้องประชุมด้วยเห็นเขาวินาทีนั้นพยายามห้ามยังฮะ
พยายามแล้วค่ะก็คือทุกคนต่างก็มาช่วยกันห้ามอะค่ะ

ก็คือไม่ฟังอะค่ะพอตอนแรกเขาต่อยกันแล้วเขาก็ชักปืนมายิงอะค่ะ

ถ้าผู้ก่อเหตุเขามาขอโทษเรา

ไม่ต้องมาขอโทษค่ะไม่รับไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ
เพราะว่าเขาทำคือเขาตั้งใจ
ขณะที่นายธรรมพนักงานฝ่ายขายเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนที่ผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาหาเรื่องในที่ประชุม
ตัวเองยังคงตกใจว่าตัวเองนั้นไปทำอะไรผิด
จู่ก็เปิดประตูเข้ามาและกล่าวหาตัวเองว่า

ซึ่งตัวเองก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
และคิดว่าอีกฝ่ายจงใจจะมาฆ่าเพื่อนร่วมงาน

เนื่องจากไม่ถูกกันมาตั้งนานแล้ว

พอพอผมบอกผมปัดปัดปัดปัดปัดอย่างเงี้ยเพียรเขาก็ช่วยปัด
ทีนี้ก็เลยปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุเลยครับ
ทำไมเขาถึงมาหาเรื่องพี่อะครับเขาให้เหตุผลว่า

เขาบอกว่าผม น่าจะเข้าใจไปเองว่า
ว่าผมเอาเรื่องไปบอกเจ้านายอะไรอย่างนี้

ผู้ก่อเหตุคนที่ยิงเขาบอกว่าพี่เอาเรื่องอะไรไปพูดให้เจ้านายฟัง
ไม่รู้แล้วเขาจะมาขอคุยกับพี่ถูกต้องไหมครับ

ส่วนชนวนการฆ่าตำรวจยังคงไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ทั้งเรื่องบาดหมางในที่ทำงานและเรื่องส่วนตัว
โดยจะทำการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน